คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะจากศรีริต้าเจนเซ่นมาดูคนนี้ดีกว่า
สวยปังมากแพนเค้กค่ะนางเอกเรื่องราวดีๆค่ะ
ต้องบอกว่าเธอเนี่ยโอ้โหอยู่ทุกยุคทุกสมัยจริง
เราติดตามตั้งแต่สมัยเล่นละครช่องเจ็ดนะคะ

โอ้โหแบบหลากหลายผลงานหลากหลายบทบาทค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงค่ะนางแบบ
พอพูดเรื่องนางแบบนะคะจริงไม่ธรรมดา

งานหนังงานละครก็รับมาแล้วทุกบทบาทนะคะ
มีรางวัลการันตีเยอะแยะมากมาย
ตอนนี้ก็ผ่านตัวมาเป็นนักแสดงอิสระนะคะ
ได้ลองชิมรางงานใหม่ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรค่ะ
ซึ่งสาวแพนก็ทำได้ดีจนได้รับคำชื่นชมค่ะ

ที่แบบโอ้โหพูดแล้วว้าวมากจริง
ก็คือการมาร่วมโชว์กับการสวมบทบาทเป็นนางโชว์

ลังมากคือจริตจักรไม่น่าเชื่อเนาะ
งับปากตรงลิปซิงค์ทุกคำ
พูดตรงแพนเค้กเรียบง่าย
เวลาเจอข้างนอกแต่เวลาเขาอยู่นางโชว์อย่างนี้
หนักมากดูจิกตาจิกโอ้โหสุดยอดนะคะ
เราก็ถามนะคะว่าเหลือ อะไรบ้างที่ แพน เค้กยังไม่ได้ทำ ได้ ร้องไห้ ตาม ด้วยอะช่วงนี้

แพนว่ามันมีอีกหลายอย่างที่แบบ

มันยังมีหลายอย่างที่มันเป็นความท้าทายที่เรายังไม่เคยลอง

อันนี้เป็นเป็นโปรเจคต่อไปเนาะอันนี้ยังไม่ได้ทำ

เป็นนักร้องมือสมัครเล่นเนี่ยทำมาเยอะมากแล้วค่ะ

ไม่เคยคิดเป็นตรงนั้นอย่างจริงจังเนาะ

วันนี้สัมภาษณ์แล้วต้องเก็บไปคิดแล้วว่า

วันนี้จันเกรสมีซิงเกิ้ลใหม่ปล่อยใช่ไหมคะ

เพื่อนเก่งมากมันก็เป็นเวย์ใหม่

แล้วกันว่าพวกเราจะมีอะไรมาให้ได้ติดตามชมกันอีกค่ะ

คุณผู้ชมเมื่อสักครู่ดิฉันหูเพี้ยน

แต่จริงพี่สาวพูดถูกแล้ว

หรือว่า คิดเอาไว้ว่าใช่

ความโชคดีก็จะอยู่ที่คุณผู้ชมนะคะก็ลองดูก็แล้วกัน

แต่เอาเป็นว่าคุณผู้ชมฟังนะแพนเค้กได้ตำแหน่งมาตั้งแต่ สองพันสี่

พันยี่สิบสามไปแล้วยังอยู่ยังอยู่แล้ว
มีชื่อเสียงดงดังความสามารถแบบว่ากดไลค์รัวเลยนะคะ